วันนี้มีข่าวที่รัฐบาลได้แจ้งมายัง

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน
พระบรมราชวินิจฉัยให้เลื่อนพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนิน
เรียบพระนครและถวายพระพระกฐิน
โดยขบวนพยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เป็นวันที่สิบสองธันวาคมนี้นะครับ
นายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรีเปิดเผยว่า

และเชิญชวนประชาชนให้เข้าร่วม
ในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร

โดยขบวนพยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระพิธีบรมราชาพิเศษ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า

และซ้อมใหญ่เสมือนจริงในวันนี้
ที่ประชุมมีข้อสรุปตรงกันว่า
หากยังมีพระราชพิธีตามกำหนดเวลาเดิม
จะมีอุปสรรคเกี่ยวกับสภาพของน้ำดินฟ้าอากาศ
รวมถึงไม่สามารถรักษากระบวนแบบแผน

จึงได้นำความกราบบังคมทูล

พระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยเลื่อนกำหนดวันพระราชพิธีออกไป
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

เป็นวันพฤหัสสบดีที่สิบสองธันวาคมนี้
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีดังเดิม

การประชุมใหญ่และแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยผู้แทนสำนักพระราชวังกองทัพเรือและรัฐบาล แต่ในระหว่างนี้นายรัฐมนตรีให้แจ้งต่อประชาชนให้รับทราบเพื่อวางแผนตามกำหนดวันพระราชพิธีใหม่เพราะว่าเป็นห่วงว่าอาจจะมีการจองโรงแรมที่พักร้านอาหารหรือว่าตั๋วเดินทางครับ